ถ้าเกิดถามคุณผู้ชมว่าวันนี้เดินเข้าไปในห้างต้องการจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
คุณผู้ชมจะเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ของอะไรครับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์ของเกาหลีกับจีน
กำลังมาแย่งส่วนแบ่งตลาดของญี่ปุ่นไป
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าตลาดมาตลอดนะครับ
ตอนนี้ทำให้เรื่องของยอดขายสินค้าที่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนั้นกำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง
เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์เกาหลีชูกลยุทธ์การแข่งขันในตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้า
ด้วยการพัฒนานวัตกรรมใหม่ออกมาเรื่อย
เป็นจุดแข็งของแบรนด์ที่ช่วยให้ผู้บริโภค
ตัดสินใจซื้อสินค้าได้รวดเร็วขึ้น
และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ลูกค้าที่ชอบตามเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ
ทำหน้าที่คอยให้คำแนะนำข้อมูลของผลิตภัณฑ์
รวมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ
นำเสนอสินค้าให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคในแต่ละกลุ่มมากขึ้น
จากการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคพบว่าร้อย

เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการตัดสินใจซื้อ
และมีผู้บริโภคเพียงร้อยละสามสิบ
ที่ตัดสินใจซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในครั้งแรกที่เข้าไปในร้าน
เรื่องเครื่องไฟฟ้าก็จะดูจากยี่ห้อเป็นหลักอะค่ะ
ก็จะเป็นยี่ห้อที่เรา เคยใช้มาก่อน
หรือว่า ก็คือดูรีวิวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราคาเป็นหลักอะค่ะ
ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดและนวัตกรรมใหม่ๆ
ที่จะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยทุกประเภทสินค้าในปีนี้
ซึ่งเราเชื่อว่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญ
ที่จะทำให้ กระตุ้นการเจริญเติบโตของตลาดมากขึ้นค่ะ
สวนทางกับแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นหลายแบรนด์
ที่มีความต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของผู้บริโภคลดลง

ร้อยละสี่สิบ แต่แบรนด์เกาหลีมีอัตราการเติบโตสูงกว่า
ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา
พอจะสะท้อนได้ว่าแบรนด์เกาหลีเริ่มเข้ามามีบทบาท

นายจักริดกีรติโชคชัยกุล
เกาหลีมักจะมีเทคโนโลยีใหม่
รวมถึงมีความหลากหลายของตลาดมากกว่า
แต่ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้
เกาหลีจะทำยอดขายแสงหน้าแบรนด์ญี่ปุ่นได้หรือไม่
เพราะแบรนด์ญี่ปุ่นเองก็เริ่มกระตือรือร้น

ขณะที่มูลค่าตลาดรวมของเครื่องใช้ไฟฟ้าในปีที่ผ่านมา
อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
และคาดว่าในปีนี้แนวโน้มตลาดจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
มากกว่าปีที่ผ่านมา ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน